ต่อที่อุบลราชธานีครับที่บริเวณลานจอดรถของสำนักงานสาธารณสุขนะฮะ
ที่หลายคนเขาจะไปเปิดรถจะขับรถกลับบ้าน
โมทกดยังไงก็เปิดไม่ได้กดยังไงก็กดไม่ติดแล้วเป็นหลายคันด้วย

หรือมีอะไรอะมิจฉาชีพมาปล่อยสัญญาณรบกวนหรือเปล่าหรือยังไง
ต้องใช้กุญแจขายออกตรวจสอบไปตรวจสอบมาเดี๋ยวจะบอกว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรนะฮะเนี่ย
หลายท่านพยายามใช้ กุญแจรีโมทรถยนต์เปิดประตูของตัวเองแต่ว่ามันเปิดไม่ได้
เจ้าที่หลายคนก็พยายามจะปลดล็อกด้วยรีโมทแต่ก็เปิดไม่ได้สักทีครับ
ก็เลยแจ้งไปยังตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานี ส่งชุดสืบสวนลงมาตรวจสอบซิมันคืออะไร
มิจฉาชีพลักลอบปล่อยสัญญาณรบกวนหรือเปล่าเป็นคลื่นความถี่วิทยุอะไรต่าง
เคยเป็นข่าวก่อนหน้านี้เพราะกลัวคนร้ายจะเข้าไปโจรกรรมรถยนต์
จอดอยู่บริเวณใกล้เคียงกับหน้าสำนักงานอาคารสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี
รัศมีสักประมาณสามสิบเมตรได้รวมแล้วเนี่ยสิบกว่าคัน
เป็นทั้งกระบะรถเก๋งรถป้ายแดงก็มีไม่สามารถที่จะใช้รีโมทในการเปิดปิดรถของตนเองได้
จากนั้นชุดสืบสวนก็เลยพยายามสำรวจนะฮะไปดูรถรถต้องสงสัยโดยรอบว่ามีอะไรผิดปกติหรือไม่
หลังจากนั้นประสานไปยังคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคม
หรือว่ากศธชเขตที่ ยี่สิบสอง ให้ไปตรวจสอบหาสาเหตุว่ามันเกิดจากอะไร
เพราะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของสัญญาณวิทยุต่าง
ทางด้านของนายสัญญากระจ่างศรีเป็นผู้อำนวยการสำนักงานกศธชเขต ยี่สิบสอง ที่อุบลก็บอกว่า
หลังจากได้รับแจ้งก็ส่งสายตรวจไปไปตรวจสอบเรื่องของคลื่นความถี่วิทยุในพื้นที่ทันทีเลย
แต่ก็ไม่พบสัญญาณความถี่ที่ผิดปกตินั่นหมายความว่าไม่มีคนปล่อยความถี่รบกวน
ทำให้ไม่สามารถทราบถึงสาเหตุที่มันเกิดขึ้นว่าเกิดจากอะไร
ทีนี้ก็เลยคาดการณ์ว่าน่าจะเกิดจากมีรีโมทของรถยนต์คันหนึ่งที่จอดอยู่
มันชำรุดมันก็เลยไปส่งสัญญาณรบกวนคันอื่นที่เป็นยี่ห้อเดียวกัน
สัญญาณมันค้างอยู่ตรงนั้นส่งผลให้สัญญาณไปรบกวนคันอื่นแล้วก็ไม่สามารถใช้งานได้
เมื่อรถคันดังกล่าวออกจากพื้นที่ไปรถทุกคันก็สามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกติ
เอาเหตุการณ์นี้เพิ่งจะเคยเจอเหมือนกันนะฮะไม่รู้ว่าจะแก้ไขอย่างไร
ส่วนใหญ่เป็นรถยนต์ของโตโยต้าจริงเท็จอย่างไรก็ต้องรอตรวจสอบกันต่อไปด้วย